คุณผู้ชมถึงตอนนี้ค่ะมาดูเรื่องราวที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลหน่อย
คือมีเพจดังเนี่ยนะเขาออกมาแฉพฤติกรรมของผู้หญิงคนนึงที่ชื่อว่าป๊อป
ใช่ค่ะแต่ว่าป๊อปเนี่ยไปใช้
พลทหารเนี่ยโอ้โหใช้ทำแบบหลายอย่างมาก

ว่าที่เขาโพสต์เนี่ยมีอะไรบ้าง

ใช้ทหารปอกสดร้อนแต่ไม่สุก
ใครรู้บ้างทำไงดีถ้าได้ทิ้งนี่ร้องเลยนะ

คือเธอก็อ้างตัวว่าเธอเป็นลูกสาวนายทหารยศในพลอยู่ที่โคราช
เห็นไหมคือทหารเกณฑ์เนี่ยเขาก็ปอกทุเรียนอยู่ในบ้านนี่แหละ

นะสิบหกมิยอปีสองพันสิบแปดนะ

โพสต์ลักษณะเหมือนกับเป็นบูลลี่
เป็นการย่ำ ไม่เหมือนคุณไม่เหมือนบูลลี่มันคือการบูลลี่ การบูลลี่เลยเนี่ย

ไม่สุกก็แหลกดิบค่ะ
ฟังจากเสียงเหมือนกรอบนอกนุ่มใน

เนี่ยอะไรอะทหารหน้า
ทหารที่บ้านมีแต่หน้าลาบ
ป๊อปเพลียพ่อไม่เคยเอางานดีมาเลย
เออแล้วก็เขียนว่าทหารก็เซอร์เห็นดิบยังปอกทั้งสองลูกแบบนี้
คือคำว่าหน้าล่ามัน แต่จริงๆอยากให้ป๊อปไปเรียนภาษาไทยก่อนป๊อปเขียนภาษาไทยผิดเยอะมากเลยค่ะ
เออมีอีกนะมีอีกนะ
คือช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็โพสต์เรื่องราวเหมือนกับ
เธอมีทหารเกณฑ์มาเปลี่ยนหน้าใหม่มาคอยรับใช้เธอหลายนาย

สั่งให้ล้างรถสั่งให้ล้างบ้านสั่งให้ทำสวน
บางทีก็บอกว่าเนี่ยอย่างข้อความอันที่ล้างรถอันหนึ่ง
คือเธอโมโหไงเพราะว่าทหารรับใช้มาล้างรถ
แต่ว่ามาล้างเนี่ยตอนที่เธอกำลังจะรีบออกไปข้างนอก

ทหารใหม่มาทำดีเอาหน้าไม่รู้เวลา

แล้วคุณคือบางช่วงก็มีการโพสต์
ข่มขู่ทหารประจำค่ายที่พ่อของเธอเป็นผู้บังคับบัญชา

ระหว่างที่ป๊อปเดินทางเข้าออกในค่าย
อย่างนี้ดูสิลูกทหารแท้แต่ผ่านค่ายไม่ได้

เฮ้อเลยถามไปว่าอยากโดนย้ายไปอยู่บ้านไหม

ก็บางทีนะดิฉันเข้าไปอ่านข้อความนะ
ก็มีบอกว่าพ่อจะเอาข้าราชการพ่อจะเอาเข้าข้าราชการมันจะดีไหม

แล้วพูดว่าคนอื่นไม่ได้มีโอกาสเหมือนป๊อปนะ
ป๊อปแค่หยิบมันก็เป็นของป๊อปแล้ว
คือเอาจริงไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์ที่ป๊อปโพสต์นั้น
ป๊อปต้องการที่อยากจะอยากจะอวดอวดว่าแบบเออมีโอกาสที่ดี

แต่ที่แน่พ่อป๊อปจะซวยเอาค่ะ
เพราะว่ามีโพสต์อีกไงปริญญาตรียังไม่มีปัญญาจบ
นี่คุยเรื่องปริญญาโทต่อไหนกันแล้วเหรอ
จบตรีติดสิบโท
ต้องเรียนปริญญาโทจนมาถึงได้ติดร้อยตีเลย

อย่างที่บอกว่าโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยมันไม่ใช่ณปัจจุบันนี้
ก็โพสต์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปี สองพันสิบเจ็ด บ้างกลางปี

มันจะเป็นโยงไปเกี่ยวกับประเด็นการเมืองไหม
เรื่องยกเลิกทหารเกณฑ์ของพักอนาคตใหม่ไหม
แต่ยังไงก็ตามพอมันเป็นประเด็นมาแบบนี้
คือทางต้นสังกัดอาจจะต้องมีการเรียกมาตรวจสอบ
ทั้งทางกองทัพทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ

ช่วงน้ำท่วมน้ำลงบ้านเปื้อน
ยังต้องไปทำความสะอาดบ้านนายเลย
ไม่รู้เป็นทหารหรือเป็นธาตุ
เพราะว่ามันมีภาพที่เขากำลังล้างหน้าบ้านไง

จะต้องเคลียร์ข้างหน้าบ้านให้ดูแบบใหม่หมด
เออเอาย้ายของด้วยขัดพื้นด้วยแบบนี้
ต้องรอตรวจสอบด้วยเราเป็นลูกทหารจริงหรือเปล่า

คือเหตุการณ์แบบนี้จริงมันก็มีออกมาให้เราได้ดูกันเรื่อย
แต่พอระยะหลังโซเชียลมันมากขึ้น
ขุดมันคุ้ยมันเจอกันอย่างที่บอกนะคะ
ปิดเฟสนี้ลบทิ้งหรืออะไรก็ตามอะ
สิ่งที่อยู่ในโลกโซเชียลมันอยู่ไปตลอดกาล